ความเคลื่อนไหวคดีหวย สามสิบ ล้านที่กาญจนบุรีวันนี้ต้องขึ้นศาลกันนะครับ
โดยวันนี้ศาลที่จังหวัดกาญจนบุรีนัดไต่สวนสองเรื่องด้วยกัน
ก็คือเรื่องที่ครูปรีชายื่นคำร้องกล่าวหาว่า
ทนายตั้มทนายสิทธาทนายของหมวดจรูนนั้นละเมิดอำนาจศาลนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือคดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนนะครับ
เป็นการฟ้องเองว่าหมวดจรูนนั้นยักยอกทรัพย์ไป
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
หลังศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดครูปรีชาใคร่ครวญและทนายสิทธามาที่ศาล
เพื่อไต่สวนในคดีหวย สามสิบ ล้านบาท สองเรื่อง
คือคดีที่ครูปรีชายื่นคำร้องกล่าวหาทนายสิทธาละเมิดอำนาจศาลในคดีแพ่ง
อีกเรื่องคือคดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนฐานยักยอกทรัพย์และรับของโจร
เรื่องแรกศาลพิจารณาไต่สวนคำร้องที่ครูปรีชากล่าวหาทนายสิทธาละเมิดอำนาจศาล
จากการถ่ายภาพนิ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ เป็นภาพที่มีไฟล์คลิปเสียงเกี่ยวกับคดีหวย สามสิบ ล้าน
สรุปว่าศาลพิจารณาแล้วทนายสิทธาไม่มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลเพราะยังไม่ได้วางข้อกำหนดเรื่องนี้
แต่ได้ตักเตือน ครั้งต่อไปให้มีความระมัดระวังในการเผยแพร่ข้อมูล ไม่เปิดเผยเกี่ยวกับคดีความเป็นการชี้นำสังคมอีก
ส่วนเรื่องครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนวันนี้ยังไต่สวนไม่แล้วเสร็จโดยครูปรีชาพร้อมทนายความเปิดเผยว่ามีแต่ครูปรีชาคนเดียวที่ได้ให้การต่อชั้นศาลและยังไม่แล้วเสร็จ
แม้แต่เจ๊บ้าบินที่พามาด้วยยังไม่ได้ให้การ ศาลจึงนัดอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ส่วนประเด็นข้อสงสัยในหลักฐานของฝ่ายตรงข้าม สามารถตอบได้เพราะมั่นใจในพยานหลักฐานที่มี
ในพยานหลักฐานและความจริงนะครับได้เน้นย้ำไว้หลายครั้งแล้วครับความจริงคือความจริงครับ รู้สึกดีใจและสบายใจ ครับ ครับเพราะเราวันนี้มานานแล้วครับ นะครับ ได้ นำสิ่ง ที่เป็นความจริงสู่กระบวนการ ศาล ครับ แปลว่าเรา โล่งใจแล้วใช่ไหม ครู ที่เข้าสู่ เดี๋ยว จะได้ไปร้องเพลงต่ออยู่
คุณนะครับเดี๋ยวนี้จะได้ไปร้องเพลงต่อ
ด้านทนายสิทธาระบุว่าหมวดจรูญไม่ได้เดินทางมาแต่ส่งลูกสาวมาสังเกตการแทนและตัวเองทำหน้าที่ดีที่สุด
พยานหลักฐานที่อีกฝ่ายมีไม่มีอะไรใหม่ หรือถึงขั้นจะมาเซอร์ไพรส์ได้ ในทางกลับกันกลับเป็นประโยชน์ให้หมวดจรูญด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะประเด็นที่สงสัยในหลักฐานข้อความทางไลน์ฝั่งครูปรีชาไม่ได้เอาโทรศัพท์ให้ศาลดูแต่ปริ้นภาพถ่ายทางไลน์มาใหม่ที่มีวันที่ด้วย
แต่ยังมองว่าอาจเป็นหลักฐานเท็จที่สร้างขึ้นมาได้จะขอให้ศาลไต่สวนอีกครั้ง
ก็เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มายื่นให้ดูนะครับ ไม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มามาตามที่เราขอไป
แต่ว่าเขาได้ ส่งข้อความใน ในไลน์ที่มีวันที่เข้ามาอีกทีนึงฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอม
อันนี้เดี๋ยวต้องต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
การไต่สวนมูลฟ้องครั้งนี้ยังไม่แล้วเสร็จ ศาลนัดใหม่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ โดยพยานฝ่ายครูปรีชามีทั้งสิ้น สิบ ปาก
ส่วนคดีที่ทนายสิทธาและหมวดจรูญยื่นฟ้องคดีอาญาครูปรีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดฐานเบิกความเท็จ
กรณียื่นคำร้องไต่สวนฉุกเฉินอายัดเงินรางวัลศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน